ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขารักในรสชาติของทุเรียนแล้วก็ไปเห็นรถกระบะขายทุเรียนอยู่ตรงตลาดห้วยขวางเนี่ยฮะ
ตรงนั้นมีหลายร้านอยู่เหมือนกันเป็นทุเรียนกระดุม
ซึ่งจริงมันแพงนะฮะแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาขายในราคากิโลกรัมละ๑๕๐บาทเท่านั้นเอง
ก็เลยเอาลูกนึงแล้วก็เธอก็ยอมรับว่าตอนที่ให้พ่อค้าเนี่ยแกะทุเรียนเนี่ยเธอไม่ได้เฝ้าไม่ได้ดูอยู่
แต่ว่ากลับมาเปิดปั๊บเธอบอกว่าฮะบอกว่าเหมือนถูกโกงอะ แกะไปแล้วจะมาคืนได้ไง งั้นก็เปลี่ยนลูกใหม่ไม่เอาลูกนี้ ไม่ได้ ได้ยังไง ไม่เอา มาพูดว่าโกงโกงอย่างนี้มันไม่ ถูกอะ วอเปลี่ยนลูกใหม่ แต่มันไม่ได้โกงเลย ไม่ลองคิดดูดีๆนะคะว่า
แต่อันนี้มันมีแค่สิบสามภูเพราะฉะนั้นคือมันมันหายไปไหนภูนึง
คือแค่สงสัยว่าอาจจะไม่โกงก็บอกมาดี
เพราะว่าอันนี้ก็คือ พูดได้ไงสงสัย งั้นก็
อย่างนี้เลยค่ะตั้งรูปนี้มาเลยว่าเท่าไหร่ฉันยอมจ่าย

ท่าทางเธอจะเป็นคอทุเรียนจริง
ดูออกดูเป็นเลยว่ามันจะต้องมีกี่ภูกี่ภูนะ
นะฮะเถียงกันแบบนี้ลูกค้าสาวกับพ่อค้าทุเรียนครับ
พอพ่อค้าได้ยินคำว่าโกงเท่านั้นแหละโอ้โหคุณผู้ชมครับ
ฟิลขาดแล้ว ฟิลขาดมาแล้วเมื่อกี้เห็นไหม
เราต้องดูดเสียงไปแล้วก็มีอันหนึ่งบอกว่า
นี่แทงให้ตายเลยเออนะครับ
คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ครับระบุข้อความว่า
ฝากแชร์พ่อค้านักเลงไปซื้อทุเรียน
ที่ขายริมถนนใกล้ตลาดห้วยขวาง
แต่เหมือนถูกโกงอันนี้ข้อความที่โพสต์นะครับ
โดยลูกค้าสาวให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่า
ระหว่างเดินตลาดห้วยขวางเห็นผัวเมียนั่งขายทุเรียน
พันกระดุมกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอยู่ท้ายรถกระบะ

ยอมรับว่าตอนแกะทุเรียนก็ไม่ได้มองไม่ได้เฝ้านะฮะ
แต่พอแม่ค้าห่อใส่ถุงให้ก็งง
ว่าทำไมมีแค่สามภู กับภูเล็กๆฝ่อๆอีกภูนึงทั้ง
ที่มันควรจะได้ ห้าถึงหก ภู
พอถามก็ได้คำตอบว่ามีแค่นี้แหละนะฮะ
แต่เหลือไปเห็นอ้าวทำไมมันมีทุเรียนห่อใส่กระดาษวางอยู่ตรงนั้นด้วย
ก็เอกใจว่าเอ้ามันของฉันหรือเปล่าวะ
จากนั้นก็เกิดการโต้เถียงกันจนเธอตัดสินใจเดินเลี่ยงออกไปก่อนนะ
แต่มันคาใจคุณผู้ชมคนมันคาใจกลับมานะฮะ
รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมาขอคืนทุเรียน

คือด่ากลับมายับอย่างที่เห็นในคลิปเลยเธอบอกแบบนั้น
แต่สุดท้ายนะฮะขู่จะโทรแจ้งตำรวจ
แม่ค้าก็เลยยอมรับคืนทุเรียนแล้วก็แกะลูกใหม่ที่ใหญ่กว่าให้
เธอก็จ่ายให้ราคาเพิ่มไปตามน้ำหนักที่มันเพิ่มขึ้น
แล้วที่เอามาโพสต์เพื่อเตือนภัยเนี่ย
คือเธอบอกว่าระวังกลง
ขณะที่ชาวเน็ตส่วนหนึ่งคิดว่าพ่อค้าทุเรียนไม่น่าจะโกง
เพราะทุเรียนที่ซื้อตอนแรกน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมแปดขีด
ไม่น่าจะมีเนื้อถึงห้าถึงหกภู
เอออันนี้คนที่เขาเป็นคอทุเรียนเขาคุยกันนะครับ
แล้วก็ภูทุเรียนที่เห็นนอกลูกเนี่ย
กับที่แกะออกมาได้จริงเนี่ยมันอาจจะไม่เท่ากันก็ได้
เอออันนี้เขามาวัดไว้ให้ว่ามันได้มาเล็กรีบ
ครับ อ้าวเป็นเรื่องของคนรักทุเรียนครับ